คือมีหญิงวัย สิบหก ปีคุณ ถูกพ่อแท้ๆนี่แหละข่มขืนมาราธอนนานกว่า เก้า ปี
พ่อบอกยังไงรู้ไหมคุณคือไม่ต้องเป็นลูกหรอกมาเป็นเมียพ่ออีกคน
เรื่องนี้สะเทือนสังคมมากนะครับนี่แล้วคุณเอกพบเจ้าของเพจสายใหม่ต้องรอด
โพสต์มาแบบนี้เลยพ่อข่มขืนลูกมานานเก้าปีตั้งแต่เจ็ดขวบยันอายุสิบหกนะฮะ
และทีนี้แม่ตายไปแล้วพี่ สาวรู้เรื่อง บอกฮะ อย่าเอาเรื่องพ่อเลยคุณ ค่ะ ค่ะ
ถูกพ่อข่มขืนดีกว่าถูกคนอื่นข่มขืน คุณเอกภพแล้วก็สายไหมต้องรอดบอก โอ้โห
โอ้โหอันนี้ต้องเอาผิดทั้งพ่อทั้งพี่เลยที่รู้เรื่องแต่ไม่ห้ามปรามนะครับ
นี่ฮะนายเอกพบเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอดนะฮะ
พานางสาวเอนามสมมุติอายุ สิบหก ปีผู้เสียหายในจังหวัดชนบุรี
เข้าแจ้งความกับตำรวจสพหนองขามคุณผู้ชมเนี่ยเป็นเหตุที่พาดหัวแบบนี้
ข่มขืนลูกนานกว่าเก้าปีคือไปแจ้งความเพื่อดำเนินคดีกับพ่อแท้ๆอายุห้าสิบสี่ปีนะครับ
ในข้อหาข่มขืนกระทำชำราวเด็กที่มีอายุไม่เกินสิบสามปี
หลังจากถูกข่มขืนกระทำชำราวมานานกว่า เก้า ปี ตั้งแต่เป็นเด็กหญิงนะคุณ
เรียนอยู่ปหนึ่งอายุเจ็ดขวบก็ถูกพ่อข่มขืนแล้วจนถึงปัจจุบันอายุสิบหกแล้วนะครับ
เธอก็เล่าให้ฟังบอกว่าเดิมทีครอบครัวมีสมาชิกห้าคนครับ
คือพ่อกับแม่ซึ่งแต่ก่อนก็แยกห้องนอนกันนะเพราะแม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพ
มีลูกทั้งหมดสามคนครับลูกสาวคนโตอายุยี่สิบปีลูกชายคนกลางอายุสิบแปดปี
ก็แยกไปมีครอบครัวมานานแล้วก็จะเหลือน้องเอลูกสาวคนเล็กล่ะคุณ
ที่พ่อเนี่ยพาไปนอนที่ห้องด้วย แล้ว ก็เริ่มข่มขืนเธอตั้งแต่อายุเจ็ดขวบ อืม ค่ะ
ข่มขู่ไม่ให้บอกใครนะครับหลังเนี่ยพ่อเริ่มหึงหวงหนักขึ้นคุณ
หลังน้องเอเรียนจบชั้นป หก ไม่ยอมให้ลูกสาวไปเรียนต่อ
บังคับให้อยู่บ้านแล้วบอกแบบนี้เป็นเมียเป็นเมียพ่ออีกคนเถอะ
โอ้โหน่าสงสารแล้วน้องปหกอะ คุณผู้ชมโอ้โหใช่ฮะ
ตอนนั้นแม่ยังมีชีวิตอยู่เลยแต่บอกกับหนูแบบนี้นะครับ
แล้วก็ยังทุบตีเพราะว่ากลัวว่าจะไปมีแฟนคุณ
น้องเอเครียดมากตอนนั้นถึงขั้นคิดสั้นผูกคอตาย
แต่แม่เนี่ยเข้ามาช่วยได้ทันนะครับหลังจากแม่เสียชีวิตไป
ตอนนั้นน้องเออายุได้สิบสี่ปีถูกพ่อข่มขืนเกือบทุกวัน
หากขัดขืนไม่ยอมนะจะถูกทุบตีไม่ให้เงินซื้อข้าวกินนะครับ
น้องเอทนไม่ไหวนั่งร้องไห้บริมถนน
ตอนนั้นก็อยากจะตายอีกอยากให้รถชนตายนะครับ
จะได้ไม่ต้องถูกพ่อข่มขืนอีกนะครับ
เรื่องนี้นายหนึ่งนามสมมุตินะเป็นเพื่อนบ้านเล่าให้ฟังบอกว่า
สังเกตเห็นน้องเอมีพฤติกรรมซึมเศร้าไม่สูงสิงกับใคร
ชอบนั่งร้องไห้คนเดียวก็เลยเข้าไปสอบถามจนรู้ความจริง
ก็เลยรู้สึกสงสารจะหาทางช่วยเหลือนะครับ
เลยแนะนำน้องเอให้ไปปรึกษากับพี่ชายอายุสิบแปดปี
บอกกับน้องบอกไม่อยากยุ่งเพราะกลัวพ่อ
ส่วนพี่สาวคนโตก็ข่มขู่แล้วบอกแบบนี้
โดนพ่อข่มขืนยังดีกว่าโดนคนอื่นข่มขืนนะ

ส่วนทางด้านของผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดคุณเอกภพเนี่ยบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยรอไม่ได้แล้วคุณนะ
แจ้งความแบบนี้แล้วแล้วก็ถ้าปล่อยไว้นะจะถูกพ่อข่มขืนไปเรื่อยๆนี่คุณเอกภพบอกเดี๋ยวต้องเอาผิดนะ
ทั้งพ่อแล้วก็ทั้งพี่ที่รู้เรื่องแล้วก็ไม่ช่วยนะครับตอนนี้น้องเอเนี่ยอยู่ที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดชลบุรีเขาดูแลอยู่นะครับ
หลังจากนี้ก็จะประสานเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเลยนะเพื่อหาทางในการช่วยเหลือเยียวยาน้องเอเขานะฮะ
น้องเอก็ปลอดภัยแล้วนะคะตอนนี้แต่เดี๋ยวต้องดูว่าพ่อกับพี่จะต้องมีความผิดอะไรบ้างน่า สงสารจริงๆค่ะครับใช่ครับ